เกิดขึ้นในชีวิตเยอะมากเลย

ขนาดนี้เลยเหรอ มันหนักมากนะสำหรับชีวิตของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ
และต้องบอกว่าเราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
เมื่อครั้งที่เธอพูดถึงอนาคตของตัวเอง
ที่ตั้งใจอยากจะมีครอบครัวกับเขาบ้าง
เธอก็ยืนยันเจตนารมณ์ชัดเจนตั้งแต่ช่วงแรกแล้วว่า
เธอไม่ได้คาดหวังว่าชีวิตเธอจะต้องแต่งงาน
หรือว่าชีวิตคู่ที่ต้องสมบูรณ์แบบอะไรมากมาย

เพื่อที่จะให้คุณแม่ของเธอได้เห็นหน้าหลานเท่านั้นเองค่ะ
แพทย์แค่อยากมีลูกให้ทันแม่แพทย์แค่นั้นเอง
อยากให้แพทย์อุ้มแล้วให้เขาอยู่ใกล้นอนกับแม่
แล้วอยากให้เขารูปอยากให้แม่แบบอวยพรทัน

ย เข้าใจเหรอคะ พี่เบนไหมคะ ลูกจะต้องเป็นพี่เบน

แล้วขอลูกสามีไม่ต้องก็ได้ใช่ไหมคะ

ถ้าเราจำกันได้อันนี้เป็น คำพูดของ เธอนะคะ แพทแค่อยาก มี
ก่อนที่เธอจะรู้ตัวว่าเธอท้องด้วยซ้ำ

เรื่องของรถลัมโบกินี่นั่นเองนะคะ
ก่อนหน้านี้หลายคนโอ้โหตื่นเต้นดีใจว่า

ให้ของขวัญวันเกิดเป็นรถลัมโบยี่สิบล้านใช่ไหม

เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคุณ
วันนั้นนักข่าวถามว่าราคายี่สิบล้าน

ควักเงินสดจ่ายเองจริงหรือเปล่า
แพทย์ตอบว่ายังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ

คือเขาซื้อมาแล้วเขาสบายใจก็โอเคแล้ว
เขาบอกว่าคันนี้ยี่สิบล้านเลยจริงป่ะคะ

ไม่ได้เป็นมือหนึ่งนะคะใช่ค่ะ

เขาซื้อของเขาเองเขาจัดการอะไรของเขาเองค่ะ
อย่างที่บอกเราสองคนติดทั้งคู่
ซื้อสดหรือเปล่าคะ เอ่อ

แล้วเราตอนเราเห็นรถเราไม่ได้ถามซักไซใช่

คือเอามาก็โอ้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย

ก็ต้องจริงเขาก็แพลนไว้อย่างนั้น
คือก็ด้วยสภาวะครอบครัวค่ะ
แล้วเหมือนตอนเนี้ยเขาก็แพทย์ก็บอกว่าเอออยากให้
อยากให้เราสองคนใช้ชีวิตแบบเต็มที่

แล้วเดี๋ยวบางอย่างเราอาจจะทำไม่ได้แล้ว

ก็อยากให้เขาแบบเต็มที่ไปก่อน

ไม่ได้ถามเอามาก็แค่ถ่ายรูป
อย่างที่บอกไปว่าเธอไม่รู้นะคะ